เกมลูวานครับมีข่าวดีสำหรับแฟนแฟนฟุตบอลไทยกับหนึ่งประตู
จากการทำประตูของธีรสินแดงดาครับ
เกมลูวานครับครับหรือว่าลีกครับของญี่ปุ่นนะครับ

หนึ่งประตูในลีกและหนึ่งประตูในบอลถ้วยครับ

ได้ประตูนาทีเจ็ดสิบเจ็ดจากทางชุมเป
ฟูกาโฮริครับแต่ก็ไล่ไม่ทันซานเฟเช่เอาชนะไปสองต่อหนึ่งแข่งสองนัดนะครับมีหกคะแนนเต็มก็นำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มสี่ส่วนคอนซาเรซัปโปโรครับที่พักชนาธิปสงกระสินแพ้
ตะศูนย์ต่อหนึ่งและวิเซอร์โกเบ

ซางันโตสึไปนะครับสองต่อศูนย์
เรื่องของกวินธรรมสัจจานันทร์ผู้สาประตูมือหนึ่ง

โอเอชลูเวิร์นต้นสังกัดในดิวิชั่นสอง

ปลายเดือนมีนาคมนี้ก็แข่งกันถึง
เกมนะครับอย่างน้อยนะครับ
ก็มีรายงานว่าต้องการให้ตองนั้น

แล้วก็มีลุ้นที่จะยึดมือหนึ่งในระดูการหน้า
แล้วก็เพิ่งจะปล่อยให้กับไทย

แต่เรื่องนี้ครับคุณพาทิตสุภพงศ์รองเลขา
ที่การฝ่ายต่างประเทศและโฆษกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ที่ยืนยันว่าตองนั้นจะไม่ได้มา
ทำให้ตอนนี้ไม่สามารถเรียกใครมาเสริมแทนได้

ก็อาจจะถูกปรับแพ้ในการแข่งขันเกมต่อไปได้

ซึ่งมีการบังคับว่าต้องส่งผู้เล่นชุดที่ดีที่สุด

ถ้าเกิดว่าเขาไม่รับการบาดเจ็บนะครับ
แต่เรื่องนี้ต้องดูว่าจะเคลียร์กันอย่างไรครับ

ขาดกวินก็ยังมีตัวแทนอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็จะได้ลองผู้สาประตูคนใหม่ด้วย

ในวันพฤหัสที่ยี่สิบสองมีนาคม
นาทีสามสิบนาทีแล้วก็ทุ่มครึ่งครับ

สามสิบนาทีใครมีบัตรครับซื้อได้เลยนะครับที่
เก็ตเบเจอร์ทุกสาขาครับ